มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งเหมือนกัน
คุณยายถูกทุบหัวฆ่าเสียชีวิต
ใครทำกับคุณยายท่านนี้ตำรวจก็ต้องเร่งขี้คลายคดีเหมือนกันนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปพบศพของคุณยาย
สภาพศพคือบนใบหน้ามีรอยยุบ
แล้วก็กระโหลกยุบเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
โดยตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมีการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะคุณยายผู้เสียชีวิตมักจะพกเงินติดตัวไว้นะฮะ
นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจและค่อนข้างจะน่าสลดใจมากนะครับ
กรณีที่คนร้ายบุกเข้าไปทุบศีรษะชิงทรัพย์คุณยายดวงดาว
ชารมานอายุเจ็ดสิบแปดปีจนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
บริเวณชั้นล่างของบ้านภายในชุมชนบ้านโพน้อยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จากที่ตำรวจสพพนมไพรได้เข้าตรวจสอบทรัพย์สินของคุณยาย
พบว่าพระสององค์ที่ใช้เชือกร้อยห้อยคอไว้ยังอยู่นะครับ
แต่เงินสดที่คุณยายมักจะพกติดตัวไว้ในกระเป๋า
เสื้อคอกระเช้าที่สวมใส่หายไป
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าคุณยายอยู่คนเดียว
แล้วคุณยายเก็บทรัพย์สินเอาไว้ก็เลยเข้ามาฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
ล่าสุดนั้นผู้สิทธิ์ข่าวได้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

ก็ต่างมาช่วยกันจัดเตรียมสารที่ที่บ้านของคุณยาย
เพื่อรอรับศพคุณยายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
หลังจากตำรวจได้ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
แล้วก็จะนำศพกลับมาให้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ขณะที่น้องชายของคุณยายผู้ตายก็คือคุณตาสุจิตชารมาน
ก็บอกว่าพี่สาวคืออาศัยอยู่คนเดียว

พี่สาวมักจะพกเงินติดตัวเอาไว้ประมาณคราวละ สี่พันถึงห้าพัน บาท
ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับผู้สูงอายุที่พกเงินติดตัวไว้นะฮะ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ

โดยบอกพี่สาวเหมือนกันบอกว่าการที่พกเงินไว้จำนวนมาก

แล้วก็พี่สาวก็บอกว่ามีเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่ง
ทีนี้อยากจะรื้อบ้านชั้นบนที่ปลวกมันกินเนี่ย
เอาลื้อลงซะทำเป็นบ้านชั้นเดียว
อยากจะซ่อมแซมต่อเติมอะไรเนี่ยนะครับ
และก่อนวันเกิดเหตุลูกสาวของคุณตาสุจิต
ก็แวะนำกับข้าวไปให้คุณยาย
กระทั่งช่วงสายก็มีญาติโทรศัพท์มาบอกว่า
พี่สาวก็ถูกฆ่าตายนะฮะ
โดยญาติพุ่งประเด็นไปกับคนใกล้ตัวนะคุณนะ
สงสัยว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละครับ

คือหลานชายของสามีคุณยายที่เสียชีวิตไปแล้ว
เนื่องจากที่ผ่านมาหลานคนนี้เคยแวะเวียนมาหาคุณยายหลายครั้ง
แต่ทีนี้ญาติก็บอกว่าเป็นแค่ข้อสงสัยนะ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกวิศนุจันปุ่มภูมิกับการสถานี

เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีบอกว่า
สันนิษฐานว่าคนร้ายอ้อมมาทางด้านข้างของบ้าน
ของคุณยายผู้ตายซึ่งเป็นรั้วที่ไม่แข็งแรง
และที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้
คาดว่าคนร้ายจะเข้ามาในช่วงดึก
ซึ่งคุณยายหลับพักผ่อนอยู่นะครับ
ตำรวจจะได้เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วัตถุพยาน
ที่พบในที่เกิดเหตุทั้งหมดไว้ตรวจสอบ
ส่วนผู้ต้องสงสัยก็ตั้งไว้เหมือนกัน
แล้วก็ประเด็นการฆ่าก็ตั้งไว้หลายประเด็นนะครับ
อาจจะเป็นพวกติดยาหรือว่าพวกประสงค์ต่อทรัพย์
หรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดก็ได้
ซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายรวบรวมพยานหลักฐานวิเคราะห์
แล้วก็พยายามที่จะติดตามตัวคนร้าย

ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจแล้วก็น่าสลดใจจริงนะฮะ